คุณผู้ชมเรารวบรวมมาให้หมดแล้ว ของดิฉันก็มีค่ะ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแม่ลูก ใช่ปก แม่ลูกเหรอ

เขาก็ต้องดูแลคนลูกใช่ไหมจะกินนมหรือจะปลอบอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ากรณีนี้เนี่ยแม่
คุณลูกนี่ดูแลคุณแม่แล้วก็ไม่แค่นั้นค่ะคุณผู้ชมยังมี
ความน่ารักของเด็กๆมาฝากกันด้วยไปชมกันเลย เราไปดูว่าเมื่อคุณแม่ร้องไห้เพราะหิวนม คุณลูกก็เลยเอาของตัวเองให้คุณแม่กินแบบนี้ แต่ว่า อ้าว ร้องไห้ทำไมล่ะลูก
ในเมื่อหนูให้คุณแม่แล้วจะร้องไห้อีกทำไมล่ะเนี่ย
เมื่อคุณแม่เห็นท่าไม่ดีก็เลยคืนให้คุณลูก
อารมณ์ดีขึ้นมาเชียวล่ะค่ะ
ขำอะไรล่ะครับคุณแม่
โอ้โห คุณแม่ร้องไห้อีกแล้วล่ะค่ะ
จะให้ก็เสียดายไม่ให้ก็สงสารคุณแม่
งั้นยัดใส่ปากคุณแม่พร้อมกับร้องไห้ไปเลยก็แล้วกัน
โอเคไหมคะคุณแม่
นี่เป็นการ casting ตัวนักแสดง Transformer ภาคล่าสุด
ดูก็รู้ล่ะค่ะว่าใครกำลังจะได้เล่นเป็นตัวไหนบ้าง
แต่ดูน้องๆจะไม่ค่อยสนใจช่างภาพสักเท่าไหร่

ช่างภาพก็ถ่ายไปเรื่อยล่ะค่ะ
แต่พอถึงเวลาบอกให้แปลงร่างให้ดู
น่อยแม่เหมือนเลย เหมือนมาก เหมือนสุด
ถ้าเหมือนกว่านี้ก็ของจริงแล้วล่ะค่ะคุณ

ผมถามจริงคุณนิวนาวคุณเคยเจอปัญหาแบบนี้

ไม่ก็เนี่ยก็ปกติ
ยังไม่ได้ซื้อไงของ

เอาอย่างนี้คุณนิวนาวถ้าเกิดว่าคุณหุดหงิด
คุณก็เอายัดปากคุณชนะ จบ

คือน้องเขาน่ารักมากคือมีความเสียสละ
แต่ตัวเองก็ชอบเหมือนกันนะอยากจะจุ๊บเหมือนกันนะ

นี่แหละครับความน่ารักนะครับมีทั้งของไทยของเทศ

คือเด็กสัตว์เลี้ยงแล้วก็แบบคน
หลายอย่างมันสร้างสีสันให้กับโลกใบนี้ได้นะ

ในเรื่องของการรวบรวมเรื่องแปลกในโลกโซเชียล